คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามฟุตบอลของทีมฉะเชิงเซาไฮเทคเอฟซีหน่อยนะครับ
เป็นไทยลีกสามนะครับแข่งกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทีนี้ทีมพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดเนี่ยที่เป็นทีมเยือนเนี่ย
แฟนบอลของฝั่งทีมเยือนบอกว่ายังไงอยากให้หาคนรับผิดชอบให้หน่อย
เพราะว่าเขามาเชียร์บอลกันเนี่ยสุดท้ายเขาถูกทำร้ายจนบาดเจ็บไปสี่คนนะครับ
จับเองเรา
เฮ้ยยศโดนเฮ้ยยศโดนแล้ว
ยศอยู่คนเดียววะ

เป็นใครนะเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สามโซนตะวันออกเจ้าบ้านคือฉะเชิงเซาไฮเทคเอฟซี
แล้วทีมเยือนคือพัทยาดอลฟินนี่นะฮะ
คือก่อนที่จะมีเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ในสนามมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อนด้วยนะครับ

ขอความอนุเคราะห์นะครับกองเชียร์ครับอย่าลงไปจากอัฒจันทร์นะครับทั้งสอง กองเชียร์ทั้งสองทีมครับอย่าลงไปจากอัฒจันทร์นะครับ อยู่ในขอบเขตกองเชียร์นะครับอยู่ในขอบเขตที่เชียร์ของท่านนะครับ
อย่าลงไปครับแต่ริ้วครับฉะเชิงเทราครับอย่าลงไปจากอัฒจันทร์ครับ

คือในสนามยังแข่งไม่จบเลย มีตีกันอยู่นอกสนามโคศกสนาม ค่ะ
ต้องประกาศว่ากองเชียร์อย่าเพิ่งออกไปกันนะ อย่าเพิ่งลงจากอัฒจันทร์นะ
หรือออกไปแล้วเนี่ยเรียกให้กลับเข้ามาในสนามก่อน
ท่านผู้ชมครับคือฝั่งทีมเยือนเนี่ยกองเชียร์ทีมเยือน

แล้วใครก็ไม่รู้มาทำร้ายเขาอยากให้ฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยช่วยหาคนก่อเหตุให้หน่อย

วันนี้นายอานนท์แสงสังอายุ๓๙
นี่เขาบอกตอนที่เจ็บนี่ฮะเขาบอกเขาเจ็บจริงนะ
โดนเข้าไปเนี่ยนายอานนท์แสงสังนะครับ
บอกว่าอยากให้มีคนออกมารับผิดชอบหน่อยกรณีที่เกิดขึ้น
อานนท์บอกว่าวันแข่งเนี่ยมีเหตุการณ์ของแฟนบอลที่ยั่วยุกัน
ซึ่งก็เป็นไปตามปกติของกองเชียร์สองฝ่าย
แต่อัธจันทร์ของฝั่งทีมเยือนกับเจ้าบ้านเนี่ยเขาเว้นระยะห่างกันอยู่แล้ว
คือการที่แบบเอ้าตะโกนต่อว่าอะไรเกทับกัน โหฮาใส่กัน
คือยังไงมันก็เท่านั้นนะมันไม่มีทางมาถึงตัวกันอยู่แล้ว
แต่ทีนี้วันนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเกิดขึ้น
คือคุณอานนท์บอกว่ามันก็ไม่ได้อยู่ที่เรื่องของแฟนบอลทั้งสองฝั่งอย่างเดียวนะฮะ
แต่บริเวณอัธจันทร์ฝั่งทีมเยือนที่นั่งเชียร์กันอยู่
มันมีกลุ่มเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาล
ที่มาดูแลเรื่องของต้นมงต้นไม้หรือว่าพื้นที่อะไรหรือเปล่า
เหมือนกับนั่งกินเหล้ากันอยู่ท้ายรถ
แล้วมีน้องในฝั่งทีมพัทยาดอลฟินเนี่ย

ไปเจอกับกลุ่มคนที่นั่งกินเหล้ากันอยู่
ซึ่งดูจากการแต่งตัวแล้วมันไม่ใช่แฟนบอลเลย
ไม่ใช่กองเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านเลยไม่ได้ใส่เสื้อทีมฟุตบอลด้วย
แล้วอยู่ดีเนี่ยก็เป็นไปตามคลิปคือมาทำร้ายพวกเขาเลย
มันเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ของของเจ้าบ้านที่มันไม่ดี
ซึ่งตรงนี้ถือว่าปล่อยปะละเลยมาก
คือต่อให้เขาเป็นแค่ช่างหรืออะไรก็ตาม
การมานั่งติดโซนทีมเยือนแบบไม่ได้มีอะไรขวางกั้นเลยแบบเนี้ย
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเขาจะมาปัดความรับผิดชอบว่าไม่รู้เรื่องอะ

เพราะเขากลุ่มคนนี้เขาตีพวกผมปางตายนะพวกผมไปมือเปล่าไม่ได้มีอะไร
ก็พี่แฟนบอลทะเลาะกันบัฟกันมันเป็นเรื่องปกติ
แต่นี่คือเขาถือไม้ไม้ที่เขามีคือเขาเตรียมไว้แล้วอะ

น้องผมนี่คือนอกจากคนที่โดนตีหัวโดนตีกามโดนตีแขนหัก
แล้วก็ยังมีโดนตีแขนโดนตีอะไรเจ็บปวดกันไปหมดอีกหลายคน
ซึ่งทุกคนอะเราเดินไปมือเปล่าไม่ไม่ไม่ได้ คือเราไม่ได้ตั้งใจไปตีกับเขาพี่คนกลุ่มนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา นี่เป็นไทยลีกสามนะฮะ ท่านผู้ชมครับ คือทางของฝั่งของคุณอานนท์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้หมาย ค่ะ
หมายความว่าฝั่งกองเชียร์เจ้าบ้านจะมาทำร้ายเขาแต่การดูแลสนามของพื้นที่เจ้าบ้านเนี่ย ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนก็ไม่รู้มานั่งกินเหล้าอยู่ข้างๆฝั่งอัฒจันทร์ทีมเยือน แล้วพอฝั่งทีมเยือน
จันทร์ไปแล้วไปโดนตีทำร้ายจนบาดเจ็บสี่คนอย่างนี้เนี่ยใครจะรับผิดชอบ แล้วก็บอกว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทีมฉะเชิงเทราไฮเทค เอฟ ซี หรือเปล่า ค่ะ
ทางฝั่งเจ้าบ้านต้องรู้สิว่าคือใคร

นี่นะฮะ จะปัดความรับผิดชอบว่าไม่รู้ไม่ได้
อันนี้ฝั่งของคุณอานนท์เขาบอก
ทีนี้มาทางฝั่งของฉะเชิงเซาไฮเทคเอฟซีเจ้าบ้านบ้างนะครับ
คุณวิรากรสว่างอารมณ์เป็นแฟนบอลฉะเชิงเซาไฮเทคเอฟซี

บอกว่าแฟนบอลสองทีมวันนั้นเนี่ย

เราอารมณ์กันไปตามภาษากองเชียร์สองฝั่ง
แต่ถูกจัดแยกเชียร์คนละอัธจันทร์อยู่แล้ว

ทีนี้มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือนาทีที่แปดสิบเอ็ด
มีผู้เล่นของฝั่งทีมเยือนพัทยาดอลฟิน
โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม
เป็นนักเตะชาวต่างชาติ
หลังจากถูกใบแดงแล้วผู้เล่นคนนี้

ก็คือฝั่งฉะเชิงเซาไฮเทคเอฟซี
แล้วมีการยั่วยุฝั่งแฟนบอลทีมเจ้าบ้าน
แฟนบอลทีมฉะเชิงเซาก็ตะโกนด่ากลับไป

ปีนรั้วออกไปจากที่นั่งข้างสนามที่เตรียมเอาไว้
แล้วข้ามมาจะหาเรื่องฝั่งเจ้าบ้านก่อน

ต้องย้ายจากการนั่งกลางประตู
วิ่งมาอยู่ด้านข้างอัธชันของกองเชียร์นะฮะ
ของฝั่งแฟนบอลฉะเชิงเซาเจ้าบ้าน
แล้วยืนยันว่าฝั่งเจ้าบ้าน
ไม่มีใครลงไปจากอัธจันทร์
ไปทำร้ายฝั่งทีมเยือนเลย
แฟนบอลของพัทยาครับ

แล้วก็เดินไปถึงตรงตรงช่วงอ่า

ไม่มีแฟนบอลแปดริ้วสักคนเดียว

จากคลิปที่ถ่ายให้ดูนะครับ

มีอุปกรณ์ครบมือ

พัทยาถือไม้วิ่งเข้ามาเลยครับ

เอาเป็นว่าทางฝั่งของแฟนบอลทีม

คนที่วิ่งก่อเหตุหรือว่าไปทำร้ายอะไรกันเนี่ย
เขาใส่ชุดสีดำ
ซึ่งไม่ใช่เลยนะฮะเพราะว่าฝั่งของกองเชียร์เจ้าบ้านเนี่ย
ฝั่งฉะเชิงเซาไฮเทคเอฟซีเนี่ย จะใส่เสื้อสีแดงสีประจำสโมสร
เตะในสนามก็ใส่สีแดงเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเป็นบุคคลภายนอก
หรือว่าบุคคลไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับฝั่งเจ้าบ้านด้วยซ้ำ
ยังลงไปช่วยห้ามนะถึงขั้นไปยกมือไหว้แล้วก็ให้แยกออกจากกัน
อย่ามามีเรื่องกันด้วยซ้ำ ฝั่งดอลฟินเขาจะพัทยาดอลฟินจะสีฟ้า ค่ะ
นี่นะฮะเราก็สอบถามไปยังที่ปรึกษาสโมสรฉะเชิงเซาไฮเทคเอฟซีนะครับ
คุณชนะวิทย์ฉายแสงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ขอชี้แจงอย่างนี้หน่อยตรงที่เขาตีกันมีเรื่องกันเนี่ย
นี่คือนอกสนามเป็นพื้นที่นอกสนามอยู่นอกเหนือการควบคุมของสโมสร
วันนี้ตำรวจ วันนั้นตำรวจที่มาแล้วก็กาดของสนามเนี่ย
ต้องปีนรั้วออกไปห้ามเลยแล้วโคศกสนามยังประกาศให้แฟนบอลทั้งสองทีมเนี่ย
เข้ามาในพื้นที่อย่าไปอยู่นอกสนาม ซึ่งล่าสุดเรื่องนี้ทางสมาคมฟุตบอลเนี่ย
ทราบเรื่องแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการตรวจสอบแล้วก็จะว่ากันไปตามเหตุการณ์นะฮะ

เอาไว้แล้วตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุนะครับ
มกราคมแต่ยังไม่ได้สอบปากคำคนเจ็บ
เดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นก่อน
ส่วนคนก่อเหตุก็มีหลักฐานจากคลิปตรงนี้นี่แหละ
เดี๋ยวจะไล่ตามตัวแล้วก็มาสอบสวนกันต่อไปว่า